ทูบีนั่นเองค่ะพูดชื่อนี้ไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าเห็นว่าคราวนี้จะมากันสามคนเลยค่ะคุณผู้ชม
จะมายังไงอะนี่แหละเป็นคอนเสิร์ตที่หลายคนคิดถึงอย่างแน่นอน
ส่วนครั้งนี้เขาบอกว่าจะมากันสามคนแล้วจะมายังไงนะคะ
เพราะว่าพี่บิ๊กปานระวัตรหลายคนก็ทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าพี่บิ๊กได้จากเราไปตั้งนานแล้ว
เห็นว่าจะกลับมาร่วมแจมในรูปแบบไหนแฟนเพลงต้องไปลุ้นกันเอาค่ะ
แล้วคุณพ่อของพี่บิ๊กจะว่าไงด้วยไปฟังเลยค่ะ

ก็นั่นเป็นเรื่องการบ้านของพวกเราแล้วนะครับ
แล้วก็ทีมงานทุกคนว่า เราจะเล่าเรื่องราวอันนี้อย่างไรนะครับ
บัตรนะครับขายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับผม

เดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะพี่แดนก็ได้เผยโมเมนต์เซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดของสาวแพตตี้

ตัวบอกเลยทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่แบบทำแล้วมันถูกใจแล้วแบบแพตตี้ประทับใจนะคะ
แล้วก็ย้ำเลยว่าแค่เตอร์ไพรส์วันเกิดยังไม่ได้ขอแต่งงานอย่างที่หลายคนคาดเดานะคะ
เราก็นึกว่าจะแต่งแล้วคบกันตั้งนานอะเออ
นานนะครับก็นานทีแบบได้ ทำเซอร์ไพรส์วันเกิดทีครับ
ก็น้องก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นน้องร้องไห้กับการกระทำอะไรแบบนี้ของผมสักเท่าไหร่อยู่แล้ว
ก็เคลียร์แล้วเนาะว่ายังยังยังครับ